ไปที่วัดอีกหนึ่งวัดก็คือวัดย่านาคหรือว่าวัดมหาบุตรนี่เอง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเขามีการจัดพิธีบวงสวงภาพยนตร์เรื่องใหม่
ที่มีชื่อว่าแดงพระขนงคุ้นไหมล่ะ
แต่ว่างานนี้นะคะได้แจ็คแฟนฉันเนี่ยเทิร์นโปรมาเป็นผู้กำกับหนังครั้งแรกด้วย
โดยมีน้ำหม่ำจกมกเป็นผู้คอยผลักทั้งผลักทั้งดันทั้งถีบ
เลยว่าแบบนี้โดยเรื่องแดงพระขนงนี้นะคะเป็นเรื่องเล่าขานต่อ
ภาคที่แล้วเนี่ยก็จะมีการพูดถึงไอ้แดงอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดใครได้ดูกัน
ไหนจะทำเรื่องเกี่ยวกับย่านาคแล้วเนี่ยนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่คุณผู้ชม
เพราะจู่แจ๊คบอกว่าย่านาคมาเข้าฝันหมอดูคนสนิท
ให้มาบอกแจ๊คว่าให้มาสร้างหนังเรื่องนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้กำกับภาพยนตร์นะครับ
แล้วก็โดยมีเพื่อนผมน้องคุณเอ็กซ์นะฮะแล้วก็พี่หม่ำนะครับเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
แล้วก็เสนอพี่หม่ำพี่หม่ำชอบเราก็ไปทำการบ้านกับเพื่อนเรา
แล้วจนจนเราก็ ศรัทธาจริงมาขอพรย่าว่าแบบถ้าถ้าลูก ได้กำกับ
ก็ขอให้ให้แบบย่าบอกได้เลยนะว่าแบบต้องการอะไร
ย่าก็บอกว่าทำไงก็ได้ให้คนรักไอ้แดง
อาจจะมีปรับบทแก้บทหลายครั้งมากครับ

เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งดีกว่างานนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้เจอกับตาม่ำเนาะ
ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยตาม่ำค่อนข้างจะกระสับกระส่ายนะ
คือไม่เป็นอันบวงสวงเลยแหละเพราะว่าเป็นห่วงหลานสาวน้องนาฬิกาไงคะ
คือเมื่อวานนี้น้องเกิดอุบัติเหตุโต๊ะกระจกที่บ้านหล่นมาทับนิ้วโป้งเท้า

คุณผู้ชมนิ้วโป้งเท้า หลุดกระเด็นนะ
คือลูกสาวพี่หม่ำเนี่ยน้องเอ็มบุษราคำเนี่ยกับสามีตกใจมาก
รีบพาลูกส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางทีมแพทย์ก็ได้มีการเย็บนิ้วต่อให้กับน้องนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะ

สงสารลูกสงสารหลานสาวเป็นที่สุดเลย

คือถ้าคนแบบสติไม่ดีก็คงจะล่วง

ผมว่าเขาชาแล้วเขาตกใจเสียงแม่ด้วย

เขาก็เลยมองว่าเขาเป็นอะไรเขาชาด้วย
ช็อตยืนช็อตอยู่ ยังไงดีวะ
ก็เลยเอาผ้าเอาผ้าไอ้
ผ้าขนหนูกับผ้าทิชชู่มาลองเลือดซับเลือดไว้
แล้วก็เศษเนื้อเหลือมีหน่อยนึงก็เลยหยิบ
ยังยังไหวตัวทันว่าเอาเอาแช่น้ำแข็งก่อน

โอ้โหเห็นใจอะพี่แจ๊คต้องบอกเป็นกำลังใจให้นะคะ
เข้าใจแหละว่าตกใจอะทั้งตาทั้งยายทั้งแม่ทั้งพ่อ
เป็นกำลังใจให้น้องนะคะหายไวนะลูกสู้นะคะ
ล่าสุดข่าวดีตาม่ำไปโรงพยาบาลติดแล้วนะ